ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของคดีจี้ชิงทรัพย์ของคุณตาวัยแปดสิบสองปีที่ร้านขายของชำย่านรามคำแหง
ค่ะนะครับตอนนั้นเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันไป
ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจไปจับผู้ต้องหาได้สองคน
แต่เป็นคดีที่ไปจี้ชิงสร้อยคอทองคำของคุณป้าวัยห้าสิบห้าปี
แล้วก็พาไปทำแผนขยายผลไปมารายเดียวกันเลย
เขาบอกว่าเลือกเลือกก่อเหตุกับคนแก่ดูสิ เนี่ยนี่ครับ
นี่คือคดีที่จับได้นะครับนายอาลีแชร์เปียหรือบังกับนายพรชัยปี่เพราะหรือนายบอย
ถูกตำรวจสอนอห้วยขวางนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ที่ร้านขายน้ำย่านอินธรรมระห้าสิบเก้าหลังจากก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์สร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท
จากแม่ค้าที่ชื่อว่านางแดงแก่นเท้าอายุห้าสิบห้าปี

ก่อเหตุไปเมื่อเช้าวันที่สิบเจ็ดเมษายนก็คือเมื่อเช้าเมื่อวานนี้
แล้วก็ถูกจับได้ช่วงเช้ามืดวันนี้
ถูกจับได้ในห้องพักแถวซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบแปด
ห่างจากจุดร้านขายน้ำจุดนี้ไม่ถึงสองกิโล

แสดงว่ามันกบดานอยู่แถวนี้นี่แหละนะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าทั้งคู่ทำทีเป็นลูกค้ามาซื้อน้ำในร้านนะครับ
แล้วก็ลงมือใช้มีดจี้ชิงสร้อยข้อมือของเขาไป
ก่อนเกิดเหตุก็รู้สึกผิดสังเกตอยู่แล้วนะ

ไม่ยอมไปเดินไปเดินมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่อีก
อ่า
ป้าแต่ป้าก็นั่งอยู่เพราะว่าเขาเล็งที่มือเราสังเกตแล้ว
แล้วก็มองออกไปเอ๊ะทำไมมันไม่ไปสักทีว่ามองไปตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่มีคน
พอได้สักพักป้าก็ขึ้นบันไดจะขึ้นบ้านผิดสังเกตแล้ว
พอดีมืออีกมือข้างหนึ่งจับตรงบันไดแล้วเขาก็

ไม่รีบวันนั้นแล้วก็ไปคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วป้าก็เดิน
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนก็สารภาพแล้วครับว่า
ลงมือก่อเหตุจริงเนื่องจากต้องการหาเงินไปใช้หนี้

โดยเหยื่อที่เลือกคือเลือกคนที่เป็นคนสูงอายุ
เนื่องจากจะไม่มีกำลังต่อสู้
เนี่ยเลือกทำกับคนแก่ค่ะ

จากการสอบสวนขยายผลนะครับ
ตำรวจยังพบว่าทั้งคู่ก็คือ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุจี้ชิงเงินไปจากร้านขายของชำ
ของคุณตาสมคิตขจรฤทธิ์คุณตาวัยแปดสิบสองปี

ในพื้นที่ของสนบางชันนะครับ
ซึ่งก็มีคลิปเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางในตอนนั้นนะฮะ
ขณะที่ลูกชายของคุณตาร้านขายของชำนะครับ

บอกว่าพอทราบข่าวก็รู้สึกดีใจมาก
ที่ตำรวจสามารถตามจับตัวผู้ต้องหาได้

ก็หวั่นเกรงทุกวันแหละว่าจะเกิดอันตรายขึ้น

มันก็คงจะก่อเหตุไปที่อื่นไปเรื่อย
แต่เพียงแค่ว่าวันนี้มาดูอยากมาดูหน้าผู้ต้องหา
เพราะแบบว่าอยากจะถามว่าแบบ
คือทำไม่มีอย่างอื่นทำเลยถึงต้องมาก่อเหตุอย่างนี้
เรื่องรักทรัพย์กับคนแก่คนชะลาเนี่ย
บอกใครไปใครเขาเกลียดทั้งประเทศ
จริงแล้วก็แบบน่าจะไปหาอะไรทำอย่างอื่นดีกว่า
ยังแบบมีมือมีเท้าอยู่ครบสามสองยังไม่ได้แก่เลย

พ่อไม่ได้กลัวครับก็ยังเปิดร้านเหมือนเดิม
แต่ผมนี่แหละต้องหาวิธีแก้ปัญหา

แต่อย่างเช่นแบบตอนนี้ก็แบบกลายเป็นเขาปล่อยให้เขาเปิด
แต่ว่าก็เป็นแบบเหมือนกับปล่อยหมาเข้ามาอยู่ในบ้านแทน
เวลาเขาจะเปิดร้านคือไปห้ามเขาแล้วเขายังไม่กลัวเลย
ขณะที่ทางตำรวจนะครับพลตมตรีเสนิทสำรานสำรวจกิจ
บอกว่าพอเกิดเหตุเกิดขึ้นกับแม่ค้า
แม่ค้าก็มาแจ้งความที่สอนอห้วยขวาง
เพราะจำใบหน้าคนร้ายได้ชัดเจน

ชิงสร้อยข้อมือทองคำของแม่ค้าที่ร้านน้ำ
แล้วไอ้ก้นบุหรี่ที่ตกอยู่เนี่ย

แล้วก็ไปจับได้พร้อมกับของกลาง

ไอ้สองคนนี้มันก็ขโมยมาจากชาวบ้าน
ในพื้นที่สอนอพระพลาชัยแล้วก็สอนอรัฐพร้าว

เอามาก่อเหตุนะครับแล้วจากการตรวจสอบประวัติพบว่า
นายอาลีมีหมายจับคดีรักทรัพย์

ส่วนนายพรชัยเคยต้องโทษคดียาเสพติด

เบื้องต้นสำหรับกรณีนี้นะครับ

ทั้งสองก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
นี่เลือกไปชิงทรัพย์ผู้สูงอายุนะมันยังพกปืนไปด้วย